และสาวแมทก่อนหน้านี้ออกมายืนกรานชัดเจนแล้วนะ

แต่ฝั่งมิ้นเองในเมื่อมีชื่อไปเอี่ยวแบบนี้
ก็ต้องออกมาขอเคลียร์ด้วยตัวเองเช่นกันนะคะ
และที่สำคัญคือคุณแอฟทักษะออน
ก็เพิ่งจะออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย
สำหรับมิ้นเองเนี่ยจะหวั่นใจกระทบกับความสัมพันธ์

ก็ตามที่พี่แมทตอบไปแล้วค่ะ
เพราะว่าเอาจริงๆเกิดมาไม่เคยเป็นแม่สื่อให้ใครเลย
ก็งงอะค่ะแต่ก็คิดว่าแบบ
อย่างมีทั้งพี่กึ้งด้วยใช่ไหมพี่การด้วย

ด้วยความที่มิ้นมีพี่ชายเยอะแล้วกัน
คนก็อาจจะแบบมาประติดประต่อไปเอง
จริงมินก็ไม่รู้ว่าพี่แอฟเขาแบบ
เชื่อตามข่าวไหมอะไรอย่างนี้
แต่สำหรับมินมินก็ตอบไปเลยว่าแบบ

มินว่าถ้าเกิดพี่เขาฟังข่าวพี่เขาคงเข้าใจ
จริงทุกวันนี้เรายังได้พูดคุยสื่อสารอะไรกับพี่แอฟบ้างไหมคะ
ก็มีแต่พอน้องปีใหม่อะค่ะ

คือจริงมิ้นท์กับพี่แอฟไม่ได้แบบพูดคุยอะไรกันทุกเรื่องอยู่แล้ว

แต่ถ้าเจอข่าวแบบนี้มิ้นเองก็ลำบากใจเนาะ

น้องชายพี่สงกรานด้วยอะไรด้วย

ไปร่วมแสดงความยินดีกับคิมเบอร์รี่ในงานรับปริญญา

ของสาวคิมแต่อย่างใดไม่เกี่ยวเลยจริงก็อยากไปค่ะ

ถ่ายละครอยู่เขาใหญ่สามวันค่ะ